ทีนี้พาคุณผู้ชมไปภูทับเบิกหน้าหนาวแบบนี้หลายคนนิยมไปภูทับเบิกนะฮะ
ทีนี้เวลาเราไปเนี่ยเราก็มีความหวังว่าไปแล้วก็ต้องมีความสุขนะคะ
คือสงบแล้วก็สบายนะฮะ
แต่ปรากฏว่านักท่องเที่ยวคนนี้ค่ะขึ้นไปบอกว่าเซ็งสุดเลยอดรนทนไม่ไหวถึงคนที่ไม่มีมารยาทแบบนี้นะคะ
ควักมือถือค่ะมาถ่ายคลิปกลายเป็นคลิปนี้ให้เราได้ดูกันค่ะ
มชาติต้องมานั่งฟังเสียงพวกขยะแต่เช้าเลย สนใจ ธรรมชาติ
จะหลับจะนอน เบิ้ลไปเยอะเบิ้ลไปเยอะอ่าเบิ้ลไปเยอะครับเบิ้ลไปเยอะครับ จะเบิ้ลอะไรกันเยอะแยะ ที่มอเตอร์ไซค์เข้ามาผิดที่ไหมปุ้ย
นั่นสิผิดสนามหรือเปล่านะฮะ
นี่ถ้าผิดที่ผิดเวลาแบบนี้เรียกว่าไม่ถูกกาละและไม่ถูกเทศะนะคะ
คือภูทับเบิกเนี่ยเวลาเราขึ้นไปเราก็ต้องการที่จะไปสูดกลิ่นอายธรรมชาติสงบ

ใช่เสพความสุขแต่สิ่งที่นักท่องเที่ยวคนนี้เจอคือ
บึ้นบึ้นอยู่อย่างนี้ค่ะคือมันไม่สงบมันไม่มีความสุขแล้วค่ะ
สุดท้ายตัดสินใจนะฮะอดรนทนไม่ไหวควักโทรศัพท์ออกมาถ่ายคลิปค่ะ
แล้วจะบอกว่าเห็นไหมตอนถ่ายเนี่ยถ่ายไปด่าไป
ทนไม่ไหวกับพฤติกรรมนักท่องเที่ยวสายแว้นเนี่ยนะคะ
ที่นำรถจักรยานยนต์ขึ้นมาเบิ้ลเครื่องบนภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์
แผดเสียงดังสนั่นหลายคนบอกว่าแสบแก้วหูมากเลยนะคะ
ทำเอานักท่องเที่ยวคนอื่นเนี่ยที่เขาต้องการความสงบเนี่ยนะ
ต่างพากันเซ็งไปมั่วไปทั่วเลยนะคะ คือคนที่ถ่ายคลิปเนี่ย
เขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าช่วงเวลาสักประมาณตีห้าเนี่ยได้ยินเสียงเพลงลูกทุ่งเนี่ย
ดังสนั่นเลยตอนนั้นก็ได้แต่นอนแล้วก็ทำใจต่อมาช่วงเจ็ดโมงเช้าค่ะ
เริ่มมีเสียงสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์และเสียงดังแล้วก็ดังต่อเนื่องด้วยนะคะ
เบิ้ลเครื่องทีละคันสองคันประมาณครึ่งชั่วโมง มาบริเวณด้านหน้าบ้างไปบริเวณด้านหลังบ้าง
คาดว่าคนละกลุ่มกันเอาคนละกลุ่มด้วยนะฮะ
เขาบอกว่าเจอแบบนี้ฟิลขาดค่ะควักโทรศัพท์ออกมาถ่ายคลิปแล้วก็ต่อว่าด้วยนะคะ
ทีนี้ตัดสินใจสุดท้ายแล้วใครล่ะจะเป็นที่พึ่งได้ก่อความเดือดร้อนรำคาญแบบนี้
ก็ต้องตำรวจแหละค่ะนะคะโทรไปหาตำรวจแต่โทรไม่ติดไม่มีสัญญาณทำอะไรไม่ได้
สิ่งที่ทำได้มากที่สุดคือถ่ายคลิปแล้วก็อดทนอยู่แบบนั้นนะคะทีนี้ทางคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขานำคลิปนี้มาโพสต์
เพราะอยากจะฝากถึงนักท่องเที่ยวทุกคนบอกว่าให้รักษามารยาทส่วนรวมแล้วก็เห็นใจคนอื่นๆที่เขาต้องการมาพักผ่อนนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วเซ็งเนอะ ใช่ คือเข้าใจไม่ได้ว่าเขาจะตื่นมาเบิ้ลเครื่องเพราะอะไร ประกาศศักดาเหรอหรือเพื่อนที่ไปด้วยไม่ตื่นหรือยังไง ค่ะ ครับ